ยังไม่ได้ทำอะไรกันทั้งทั้งสองฝ่ายนะ
เพราะว่าคดีมันยังอยู่ในค้างคาในศาลโลกอยู่ไง
เข้าใจไหมนั่นการทำอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวัง
ในขณะนี้ก็ทั้งสองประเทศก็จะไม่ใช้ มา
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศ
ช่วงนี้จะเป็นในเรื่องความสำคัญด้านอื่นๆก่อนนะ
เพราะเรื่องนี้มันอยู่ในในสารโลก

วันหน้าก็ยังอยู่อยู่ไม่ไปไหน

เรื่องอะไร อ๋อไม่ คณะมนตรีสิทธิมนุษยชน

แล้วก็ในส่วนที่ผู้กระทำความผิดกฎหมายและผิดยังไงผิดเรื่องอะไรไปชี้แจงเท่านั้นเอง
กับกรณีที่ประเทศต่างๆเนี่ยไม่เข้าใจคิดว่ามาจากอะไรคะ

กับกรณีที่ประเทศต่างๆเนี่ยเขามีการตั้งคำถามออกมา คิดว่ามาจากอะไรแล้วคิดว่าจะ สามารถทำความเข้าใจก็ก็ คุณก็รู้ คุณก็รู้ว่ามาจากอะไรคุณก็
เขียวเองนี่ ก็มาจากไหนแล้วก็
มาจากคนที่ไปไปส่งข้อความส่งข่าวให้เขาเข้าใจผิด

อะไรนะ รัฐบาลมีความกังวลเกี่ยวกับการเอ่อเกี่ยวกับการชี้แจงของประเทศไทยต่อเวทีอ๋อไม่กังวล มั้ง

พวกเนี้ย เพิ่งเกิดมาแล้วไง ค้านอยู่นี่แหละค้านอยู่ซีกเดียวนี่แหละ
หลายอย่างก็เจริญก้าวหน้าวันนี้ก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่รับการ
ได้รับความเชื่อมั่นลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก
สองปีที่ผ่านมาไม่ไม่มีอันดับเลยอะ
นี่สิ่งดีๆทำไมไม่เขียน ฮะ
เนี่ยดีๆไม่ออกอะออกแต่ไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องอะ อีก
อีกเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือมีคนไปบิดเบือนว่าผมพูดว่า
อะไรไฟไหม้ป่าเนี่ยเกิดจากคนก็คนมีน้อยๆก็น่าสงสารเขานะ
เขาก็ต้องไปหากินในป่าแล้วเขาก็ไปจุดไฟ

จุดไฟเผาป่ามันเขียนอย่างนี้ได้ไง มันเขียนหาเรื่อง
อืมต่อไป
ผู้จัดการเหมือนกัน เขียนอยู่ได้ชัชวาลไอ้โสพลอะไรเนี่ย
สี่ห้าคนเนี่ย มันเก่งมาจากไหนผมถามหน่อยดิ
เขาทำงานกันแทบตายอะ ปรามาสตั้งแต่วันแรกจนวันนี้
เรื่องคดีความเรื่องอะไร เขาชี้แจงมาแล้ว
แต่วันนี้จ้าจ้าจ้าเรื่องเดียวผิดหรือเปล่า

ในคอมพิวเตอร์มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เขายึดไปตรวจอะ มีตั้งแปดเก้าประโยคอะที่เขียนน่ะผมรับไม่ได้ด้วย
จะเขียนไปเรื่อยเปื่อยอะนะไปฟัง แล้วคนก็มาหาว่ารังแก ก็มันไม่ทำไม่ได้มันจะตายไง เขียนว่าคนโน้นคนนี้อะฮะ
ผมบอกแล้วไงรัฐบาลนี้ผมไม่ยอมรับการหมิ่นพระบรมราชานุภาพโดยเด็ดขาด
แล้วก็รู้ด้วยว่ากฎหมายเขาว่ายังไงนะการเปิดไปจากต่างประเทศเขาทำได้ยังไง เทคนิคเขาย้ายไปยังไง
เขาทำงานกันแทบตายอะแล้วบอกไม่ได้ทำอะไร เอาไปรังแกคน
กลายเป็นไอ้คนทำความผิดกลายเป็นถูกรังแก
แล้วกลายเป็นว่ารัฐบาลหวังผลทางการเมืองมันจะหวังการเมืองอะไรอะ
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้หวังการเมืองนี่
ผมว่าให้ประเทศมันเดินหน้าไปได้

ในการสร้างความสุขให้สังคม
ไม่ใช่มีงานทำจากความขัดแย้ง
ก็ถ้ามันไปไม่ได้จริงๆก็วันหน้ากับลูกหลาน
มันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีอะก็เป็นเรื่องของเธอกันแล้วกันฉันไม่ยุ่งด้วย
วันนี้ก็ทำอย่างเต็มที่นะ ทำให้จนไม่มีเวลาทำอะ
เพราะประเทศนี้มันเป็นของของผมกับของทุกคนด้วยไม่ใช่ของผมคนเดียว
ถ้าผมทำคนหนึ่งรัฐบาลทำอีกสามสิบสี่สิบคนรัฐมนตรีขอชอทำอีกส่วนหนึ่ง
ที่เหลือทำลายทั้งหมดแล้วมันจะเกิดอะไรได้ไหมล่ะ

มี ข่าวเข้ามาว่ามีทหารไปเรียกงบประมาณเงินทองอะไร

ถ้ามีจริงก็ถ่ายรูปมา อัดเทปมา ผมจะปลดมันเดี๋ยวนี้
แล้วก็มันไม่ไม่มีหลักฐานเขียนไปเรื่อย
ตกลงประเทศนี้มันจะอยู่กันแบบนี้เหรอ แล้วผมไม่
จำกัดสิทธิ์สื่อตรงไหน ไหนตอบกับคนนี้ ว่าไหนถ้าไม่มี
เสรีภาพตรงไหนบ้าง เสรีภาพของท่านคือด่ารัฐบาลได้
ตลอดเวลา นั่นอะไรคือนั่นนั่นใช่ใช่ไหมก็ไปรอด่านแล้ว
บาลหน้านู่น รัฐบาลผมด่าได้แค่นี้ แค่นี้ก็ทนเยอะแล้ว

ริ เดชจาก หนังสือพิมพ์ผู้จัดการค่ะ ถามนิดนึงสร้างสรรค์ประโยชน์
ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านรองนายกบอกว่ารัฐมนตรีใน

ก็คนบ้าไงเราก็จับมาแล้ว
อืม สอบสวนมาแล้วไอ้คนนี้ก็บ้า

เขา จิตแพทย์เขาสอบแล้ว

มันส่งผลกระทบให้รัฐมนตรีคนอื่นๆเนี่ย

แล้วก็มีข่าวถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี
ใครปรับล่ะเธอปรับเหรอผู้จัดการปรับใช่ไหม

แล้วฉันมีใช่ไหม ก็ฉันไม่ปรับ ไง นายกมีอำนาจ

วันนี้สถานการณ์การเมืองและความเคลื่อนไหวต่างๆ
การเมืองไม่ได้ผมไม่ได้การเมืองอะ ไม่ มัน มันทำให้ท่านนายกเนี่ยเสีย

มันจะมีอะไรที่ทำให้ท่านนายกท้อแท้ในช่วงเวลานี้หรือเปล่า

ผมทำเพื่อชาติผมจะท้อแท้ได้ไง

ฮะตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยสามสี่ปียังไม่พอเหรอ

ทหารเขาตายไปอะ หืม รวมถึงการเรียก
ร้องสิทธิมนุษยชนต่างๆ พวกนี้มันทำ

ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่เกี่ยวประชามติพอยังพอใจยัง

พวกนี้ทำให้ท่านนายกหงุดหงิดแต่ไม่เสียสมาธิใช่ไหมคะ
มีถ้ามันถ้ามันแยกแยะไม่ออกก็ไม่ไม่ใช่คน
ฉันแยกแยะออก สติปัญญาพอมี
จะห่วงอะไรเล่า ก็เห็นหงุดหงิดอย่างเงี้ยห่วง อะไรเปล่าก็หงุดหงิดเพราะว่าหงุดหงิดไง เออ ก็หงุดหงิดของฉันน่ะไม่เกี่ยวอะไรกับเธอวะ เออ งานเขาออกโดนไปถาม
เรื่องโน้นฉันหงุดหงิดก็เรื่องของฉันนะ ได้อารมณ์ดีทั้งวันเหรอ มันบ้าแล้วแบบนั้นน่ะ ไม่ต้องทำอะไรไงคอยยิ้มแย้ม ตลอดทั้งวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม ผมก็เป็นอย่างนี้มาตลอดชีวิตผมอยู่แล้ว ไปถามได้กองทัพบกเขาว่าไง
ผมสักคน แล้วเขียนมันก็ไม่บอกไปรู้
แต่ก็อยู่กันสี่ปีอะ กองทัพก็ไม่ได้เสียหายนะ

ห่วงไหมล่ะ ใครกลัวใครคะ
เธอห่วงไหมห่วงสุขภาพนายกไหม
ห่วงค่ะ ห่วงห่วงเส้นสมองจะแตกเออขอบคุณ
ไม่แตกไม่มีแตกฉันแข็งแรงพอ
แตกให้มันรู้ไว้ก็แตกก็คือแตกแตกเพื่อชาติเป็นอะไรไปล่ะ

ต่อให้ตายสิบครั้งฉันก็ยอมตายถ้าประเทศมันดีขึ้นนะ
คิดอย่างนี้ซะบ้างเลยคิดให้มันเกินเกินบ้าง